ส่วนประเทศไทยนะคะย้อนกลับมาดูเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
เราประกาศใช้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้เกือบแล้ว
เกือบจะสองเดือนแล้วหลายคนบอกว่ายกเลิกได้ไหมนะคะ
เพราะว่าอยากจะประกอบกิจการต่างมาส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
ต่อการทำมาหากินต่างเนี่ยนะคะ
ทางด้านรัฐบาลโดยเฉพาะสบคบอกว่าก็มีการพิจารณาเช่นเดียวกัน
แต่ก่อนที่จะพิจารณาว่าจะยกเลิกไหมจะมีการจัดทำโพลค่ะ
รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะว่าจะยกเลิกดีไหม
หรือยังคงไว้ดีเนี่ยนะคะซึ่งมอบให้หน่วยงานค่ะ
สภาความมั่นคงแห่งชาติและกอรมนเป็นผู้จัดทำโพล
ดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีการแสดงความคิดเห็นว่าสองหน่วยงานนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะมาจัดทำโพล
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลยค่ะที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
ยอมรับว่าได้มีการให้สำนักข่าวกรองแห่งชาติรวมถึงกอรมน ทำโพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
ไปสอบถามเรื่องการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินซึ่งความจริงไม่ใช่เฉพาะสองหน่วยงานนี้เท่านั้นที่ทำ
แต่มีหน่วยงานอื่นมาร่วมทำด้วยมาตั้งคำถามในโพลด้วย
หน่วยงานจากรัฐหน่วยงานจากเอกชนยืนยันว่าความคิดเห็นที่ได้จากโพล
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะเอาเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาและยังไม่ใช่ปัจจัยหลักนะ
โพลเนี่ยค่ะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือยกเลิกเคอร์ฟิลล์
เพราะว่าจะต้องคำนึงถึงข้อมูลสาธารณสุขเป็นหลักแต่มีแนวโน้มอาจจะยกเลิก
ภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมานั่งประเมินร่วมกันล่ะค่ะแล้วก็ดูความร่วมมือของประชาชนด้วย
ดูความร่วมมือของผู้ประกอบการด้วยขีดเส้นใต้นะคะดูความร่วมมือของประชาชน
และดูความร่วมมือของสถานประกอบการด้วยถ้าเราอยากให้ยกเลิก
เราก็ต้องร่วมมือกันไม่ให้มีการแพร่กระจายหรือมีความเสี่ยงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
และจากหน่วยงานสองหน่วยงานทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติและกอรมนที่บอกว่าได้รับความรับผิดชอบให้จัดทำโพล
มีการแสดงความคิดเห็นออกมานะคะว่ามันมีความเหมาะสมไหมที่ให้สองหน่วยงานนี้มาจัดทำโพล
นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าแนวคิดที่จะให้กอรมนทำโพลสอบถามประชาชนเรื่องยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือไม่
เป็นยุทธการ ทางข้อมูลข่าวสารเขาบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์การต่อสู้ด้วยข้อมูลข่าวสารค่ะ
เพื่อให้เกิดความชอบทำทางฝ่ายของตัวเอง
อันนี้ก็เป็นการมองออกมาจากคุณอนุสรนะคะ
เพราะที่ผ่านมากอรมนถูกตั้งคำถามมาตลอดว่า
เป็นเครื่องมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ต้องการทำโพลให้เป็นที่ยอมรับทำไมล่ะ
สถาบันทางวิชาการที่มีมาตรฐานโปร่งใสตรวจสอบได้
ทำไมไม่ให้เขาทำก่อนหน้านี้นะก็มีนิดาโพสวนดุสิตโพอะไรต่างนี่นะคะ
เช่นเดียวกับนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นสอสอในพักร่วมรัฐบาล
แต่ก็แสดงความคิดเห็นนะคะในทิศทางที่ไม่เห็นด้วย
กับการให้กอรมนทำโพลเพราะจะเอากระแสสังคม
หรือความพึงพอใจของคนมาเป็นเกณฑ์ตัดสินไม่ได้
นายกควรตัดสินจากข้อมูลทางวิชาการและปรึกษาคณะแพทย์
ที่มีความรู้ในเรื่องของการป้องกันโควิด
ก็เป็นแสดงความเป็นการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็สามารถรวบรวมมา
และจะเป็นปัจจัยในการพิจารณาต่อไปค่ะ
คือต้องคิดให้ดีนะคะที่ให้กรมนทำโพลเป็นหน่วยงานทหาร
แน่นอนว่าหน่วยงานเองประชาชนก็ไม่ได้เชื่อถือ
แล้วก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
แม้แต่พักประชาธิปัตย์พักร่วมรัฐบาล
ยังไม่เห็นด้วย ให้ข้อคิดเห็นให้ข้อแนะนำยังไม่เห็นด้วย
อย่างคุณองค์อาจบอกว่าดักคอนะมีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่า